บ้านของพ่อและแม่น้องชมพู่ค่ะ นางสาวิตรีแล้วก็นายอนามัยวงศรีชาก็มีการจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญเช่นเดียวกัน
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณคารินกมุตโยธินรายการสดจากในพื้นที่เข้ามาค่ะเชิญเลยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านทั้งบ้านกกอกและกกตูมนะครับ
รวมตัวกันเดินทางมาที่บ้านน้องชมพู่นะครับเพื่อมาทำพิธีเอิ้นขวัญหรือเรียกขวัญนะครับ
ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับพ่อแม่และน้องสดิ้งครอบครัวของน้องชมพู่ครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ
ชาวบ้านกกอกรวมตัวกันถือข้าวหม้อแกงหม้อพร้อมทั้งพานบายสีสู่ขวัญมาทำพิธีเอิ้นขวัญหรือเรียกขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวน้องชมพู่
เป็นพิธีตามความเชื่อของชาวอีสานหลังเจอเรื่องร้ายและเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับครอบครัวแม่น้องชมพู่ครับ
พิธีเริ่มต้นมียายอนหมอธรรมในหมู่บ้านกกตูมยกผ่านบูชาและเป็นคนกล่าวเริ่มพิธีด้วยภาษาถิ่น
จากนั้นก็นำด้ายสายสินมาผูกข้อมือและให้พรกับแม่น้องชมพู่เป็นภาษาเมือง
จับใจความได้ว่าจากนี้ไปขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเรื่องเลวร้ายขอให้ออกไป
ชาวบ้านพวกเราจะไม่ทอดทิ้งกันยังอยู่กับครอบครัวของน้องชมพู่ตลอดไป
ไม่ต้องกังวลว่าจะอยู่คนเดียวครับ
เมื่อพูดจบประโยคนี้ครับแม่น้องชมพู่ก็ร้องไห้ยายอนคนทำพิธีก็ร้องไห้ครับ
จากทราบซึ้งน้ำใจของชาวบ้านที่ไม่เคยทิ้งครอบครัวต้องเดียวดาย
และต่อสู้กับการเสียชีวิตตลอดระยะหนึ่งปีที่ผ่านมา
และไม่เพียงพ่อแม่และน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ครับ
คนที่ถูกผูกข้อมืออีกหนึ่งคู่ก็คือพ่อแบมและแม่แบมครับ
ทั้งสองคนเป็นคนที่ศาลถูกเรียกไปไต่สวนเพราะเป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้ครับ
ซึ่งหลังจากผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จแล้วครับก็จะเป็นการรดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
พร้อมเรียกขวัญให้กลับคืนกลับมาครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไปฟังเสียงแม่น้องชมพู่ในช่วงนี้กันครับ
เขาทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว เราไม่
ใช่มีกันสามคนแต่เรามีชาวบ้าน
หลังจากผู้ชมไปฟังเสียงแม่น้องชมไป

มาจากต่างถิ่นเป็นคน

เขาอยู่ข้างเราดีใจ
อยากบอกอะไรกับ

ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณที่ที่ให้กำ
ลังใจพวกเรา วันนี้เห็น
เห็นหน้าทุกคนแล้วว่าใครบ้างที่
อยู่ข้างเรา ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ
มันมันมีชาวบ้านที่เกิดความแตก

กันเขาไม่เคยเรียกร้องเงินทอง

ลังใจมาตลอด

ค่ะ เขาก็คง คิดเหมือนเรานี่

สงสาร แม่คำอวยพรตรงไหนเขาเขาพูดยังไงบ้างคะคำอวยพร เออ
ซึ้งใจตรงที่ว่า

ไหนนะมีอะไรก็ให้เรียกไม่ต้อง
รงใจอยู่ด้วยกันทุกวัน แม่น้องชมพู่
ยังขอบคุณชาวบ้านที่รวมตัวกันมาใน

กินข้าวเช้าที่เตรียมมาและแม่

ครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับคุณผู้
ชมจะเห็นได้ว่าชาวบ้านก็เริ่ม

บ้านทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มมอบกับความ
จริงใจให้กับพ่อแม่น้องชมพู่

กาศล่าสุดครับ

ก็จะมียูทูบเบอร์เยอะหน่อย นะฮะ ใช่ ค่ะ